ดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนทุเรียนที่อำเภอแกลง
จ่าอู๊ดเป็นอดีตทหารเรือเป็นเจ้าของสวนนะคะ
นี่ค่ะตอนแรกที่เจอเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายคือเสียชีวิตนะคะ
คือถูกทำร้ายถูกยิง
ทีนี้ค่ะภรรยาก็อยู่แถวๆนั้นภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาก็นั่งร้องไห้อยู่เขาก็มีบาดแผลเขาได้รับบาดเจ็บเขาก็ถูกยิงเหมือนกันแต่เขามีบาดแผลเล็กน้อยเจ็บเล็กน้อยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นจากการตรวจสอบได้ข้อมูลมาว่าคนก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะ
เป็นเพื่อนของผู้ตายนะก่อเหตุเสร็จหนีไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรสาเหตุคืออะไรเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันดู
เบื้องต้นตำรวจตั้งเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
อาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวตั้งเอาไว้สองประเด็นแบบนี้
เมื่อเช้านี้เองค่ะตำรวจสพแกลงทีมแพทย์ทีมกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
สวนทุเรียนหมู่สิบตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
จ่าอู๊ดค่ะพันจาตรีสามารถแสนสุขอายุสี่สิบเจ็ด
เป็นอดีตทหารเรือเป็นเจ้าของสวนทุเรียนด้วยเนี่ยนะคะ
ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีดำมีหมวกกันน็อกอยู่ด้วย
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดนะคะคือตอนแรกที่ไปเจอ
ยังมีชีพจรนะคะก็พยายามจะปั๊มหัวใจนะคะ
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิต ถูกยิงค่ะกระสุนเนี่ยเข้าที่ท้ายทอยนัดหนึ่ง
เข้าที่ขาซ้ายอีกนัดหนึ่ง ห่างจากจุดที่พบศพจ่าอู๊ด
เจอภรรยาค่ะห่างไปสักร้อยเมตรนะคะ
นางเรนูแสนสุกหรือคุณแนนอายุสี่สิบห้าคือนั่งร้องไห้อยู่
อยู่ตรงที่บริเวณมันจะมีจุดที่พักที่ห้องเก็บของภายในสวน
ครับเธอเองก็เจ็บนะคะนิ้วมือข้างขวาค่ะ

มีรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงิน

หัวกระสุนก็ตกอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้น
เจ้าที่ก็เก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เพื่อขยายผลแล้วก็นำไปประกอบสำนวนคดี
นางสุธารัฐอายุหกสิบสามพี่สาวของจ่าอู๊ดผู้เสียชีวิตนะคะ
อยู่ในเหตุการณ์คุณผู้ชมเธอให้ข้อมูลแบบนี้
เธอบอกว่าจ่าอู๊ดเนี่ยนะก็เป็นอดีตทหารเรือ
หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งสังกัดกองทัพเรือ
เป็นนักเรียนจ่ารุ่นสามสิบเจ็ด
แล้วเขาก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนตรงนี้ด้วยตรงที่เป็นจุดเกิดเหตุ
พี่สาวจ่าอู๊ดเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
คนก่อเหตุก็เพื่อนของจ่าอู๊ดนี่แหละ
นายวิทูลผ่องผลหรือในมืดอายุ
เป็นชาวตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง
ภาพนี้ค่ะครับเป็นเพื่อนของจ่าอู๊ด
ก่อเหตุเสร็จยิงเขาเสร็จเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
ตัวพี่สาวจาอู๊ดบอกว่าโอ้โหตอนเขาหนีไปเนี่ยนะ
หนีไปแบบนิ่งใจเย็นมาก
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะจ่าอู๊ดผู้เสียชีวิตกับตัวภรรยาลูกชายวัยสี่ขวบ
และพี่สาวจ่าอู๊ดเขาขับรถกระบะกันมาสองคัน

มาที่สวนทุเรียนจะมาฉีดพ่นยา
จ่าอู๊ดขับรถที่บรรทุกถังน้ำยาค่ะ

ส่วนภรรยาขับกระบะอีซูซูมากับลูกชายสี่ขวบ

ระหว่างที่จ่าอู๊ดกับพี่สาวกำลังเตรียมฉีดพ่นยาในสวนทุเรียน
อยู่ในมืดนะคะเพื่อนจ่าอู๊ดขี่รถจักรยานยนต์สีแดงดำมา
เห็นทะเบียนไม่เห็นยี่ห้อนะเข้ามาในสวนจอดรถเดินถือปืนตรงปรีมาหา
ภรรยาที่เขาอยู่กับลูกชายเขาเห็นท่าไม่ดี
ตัวนางเรนูภรรยาวิ่งหนีเข้าไปในรถนะคะ
แล้วตะโกนร้องขอชีวิตว่าอย่ายิงอย่ายิงยิงหนูทำไมหนูทำอะไรให้
คนร้ายไม่ฟังยิงทะลุกระจก
ไปโดนนิ้วมือข้างขวาของนางเรนูภรรยาของจาอู๊ดนะคะ
จนได้รับบาดเจ็บนะคะครับนี่ก็คือสาเหตุที่
ขอบประตูรถฝั่งคนขับมีรอยกระสุนนี่คือสาเหตุที่ภรรยาเขาบาดเจ็บ
เพราะคนร้ายยิงภรรยาด้วยยิงเข้าไปในรถเลย
แล้วภรรยาอยู่กับลูกนะคะลูกสี่ขวบนะคะ
ลูกชายวัยสี่ขวบเนี่ยอาศัยจังหวะวิ่งไปหาจ่าอู๊ดผู้เป็นพ่อ
ที่อยู่กับป้าค่ะอยู่กับพี่สาวของจาอู๊ดที่อยู่ที่รถพ่นยา
จาอู๊ดตกใจอุ้มลูกชายวิ่งหนีเข้าไปในสวนทุเรียน
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมในมืดคนร้ายเนี่ย
เห็นจ่าอู๊ดอุ้มลูกชายวัยสี่ขวบหนีแล้วนะคนร้ายวิ่งตาม
วิ่งตามยิงเข้าที่ด้านหลังไทยทอยหนึ่งนัดที่ขาขวาอีกหนึ่งนัด
คือจ่าอู๊ดล้มลงกับพื้น ลูกชายยังคาอกอยู่เลยนะคะ
ลูกชายวัยสี่ขวบอะค่ะเด็กก็บาดเจ็บบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่คุณผู้ชมเด็กสี่ขวบอะมาอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบ
แม่โดนยิงเข้าไปในรถ พ่ออุ้มหนีแล้วพ่อโดนยิงเข้าไปอีกอะค่ะ

พี่สาวอีกคนของจาอู๊ดค่ะบอกว่าก่อนที่คนร้ายจะมาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ได้โทรศัพท์ไปหาแล้วถาม

บอกว่าไม่รู้เลยว่าที่คนร้ายโทรมาถามเนี่ย
มาก่อเหตุยิงจาอู๊ดน้องชายตัวเอง
โทรมาหาเจ๊เหรอ โอ้โหนี่แหละค่ะ

ขึ้นทีนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

หลังจากเคลื่อนย้ายศพออกไป
คนงานก็เข้าไปทำงานในสวนทุเรียนนะนะ
ไปฉีดพ่นยายังมีคราบเลือดอยู่เลย
จุดที่เกิดเหตุก็มีร่องรอยฝังกลบรอยเลือดเอาไว้
อันนี้ที่พักในสวนทุเรียนก็มีรอยเลือดแบบนี้
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมากเลย
ตอนแรกคิดว่าจุดประทัดไล่ช้าง ครับ ไม่รู้ว่ามีเหตุยิงกัน
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มักจะเห็นจ่าอู๊ดกับภรรยามาที่สวนทุเรียนอยู่บ่อย
แต่เขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนค่ะ
ไม่ได้สนใจอะไรเนอะจนมีรถกู้ภัยเข้ามาค่ะ
ก็เลยเอ้าเขาเป็นอะไรใครเป็นอะไรที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็น้องชายบอกว่าสงสัยเขาตกต้นไม้ตกต้นทุเรียน
เพราะว่ามีกระดายพาดกับต้นทุเรียนอยู่ก็เลยอ๋อสงสัยเขาตกต้นทุเรียน
ก็จนสายสายค่ะได้ยินเขาพูดกันว่าอ้าวมีคนยิงกัน
อ้าวแสดงว่าเสียงที่เราได้ยินนั่นคือเสียงปืน แค่นั้นนะคะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นหน้านี่คือคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละที่เขาบอกอยู่ในช่วงเกิดเหตุพอดี
คุณระวีการไปคุยกับพี่สาวของจ่าอู๊ดอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่สาวจ่าอู๊ด บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือคนก่อเหตุเนี่ยคือในมืดเพื่อนสนิทของน้องชายนั่นแหละนะ
โดยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าในมืดคนก่อเหตุเป็นสามีของนางดาหวัน
ซึ่งนางดาหวันเป็นเพื่อนกับจ่าอู๊ดน้องชายตั้งแต่สมัยเรียนนะ
ก็ไปมาหาสู่กันอยู่หลายปีก่อนในมืดเนี่ย
เคยมารับจ้างทำสวนให้กับน้องสาวของเธออีกคนนึงด้วย
นะคาดว่ามันอาจจะมาจากเรื่องความหึงห่วงหรือเปล่า
พี่สาวบอก เพราะมายิงน้องสะพ้ายก็คือนางเรนูภรรยาของจ่าอู๊ดด้วย
แถมยังยิงนางเรนูก่อนด้วยซ้ำก่อนจะวิ่งไล่ยิงจ่าอู๊ด
ก็เลยไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรแบบไหนอะไรยังไงกันแน่
พ่อมาเสียชีวิตแม่ก็บาดเจ็บหนำซ้ำตัวเด็กเองเนี่ยโอ้โห
พ่ออุ้มวิ่งหนีนะฮะแล้วคนร้ายไล่ยิงแบบไม่ปรานีเลย
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
คนที่ชื่อมืดอะมันผัวของดาหวันนะของดาหวันแล้วดาหวัน
เขาก็เป็นเพื่อนของน้องชายคนคนที่ตายอะนะ
เขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่โรงเรียน เขาก็ไปมาหาสู่กัน
ไปมาหาสู่อะไรกันแล้วก็สงสัยก็จะ คิดว่าห่วงหรือเปล่า
แล้วเมื่อกี้ถามดาหวันพี่ชายน้องชายคนที่เป็นตำรวจไง
ก็ถามตาหวันว่าทะเลาะอะไรกันกับผัวหรือเปล่า
ก็ทะเลาะกัน เราก็ไม่รู้ไม่เห็นเขาว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ
เขาก็คือคือดาวันกับอุ๊ดเขาก็เป็นเพื่อนกัน

เออเขาก็ไปมาหาสู่กันคือว่าจะทำงานคือว่าจะพ่นยาอะไรจะทำงาน
แล้วเขาเป็นคนเฉยเขาไม่ไม่พูดอะไรนะเขาเป็นคนเฉย
คือทำงานก็โทรให้เขามาช่วยพ่นยาอะไร
อืมเขามาทำสวนให้กับน้องสาวของ

ร เออเนี่ยในมืดมาทำเคยมาทำสวน
เขาเคยมาทำตั้งหลายปีแล้ว

สวนของกันดา คือน้องสาวค่ะ
พี่สาวของจาอุ๊ดคนนี้บอกกับเราว่าตัวในมืดผู้ต้องหาเคยมารับจ้างทำสวนให้กับน้องสาวอีกคนนึง
เราก็เลยคุยกับน้องสาวอีกคนนึงนะครับซึ่งน้องสาวคนนี้เนี่ยก็คือพี่สาวของจ่าอู๊ด ชื่อว่าการดานะครับ
เธอบอกว่าเมื่อสองปีก่อนเคยว่าจ้างในมืดผู้ต้องหาให้มารดน้ำในสวนทุเรียน
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ว่าจ้างอะไรให้มาทำงานอีกนะครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนเจ็ดโมงเช้าในมืดเนี่ยโทรมาหา บอกขอเบอร์จ่าอู๊ดหน่อย
จะถามเรื่องที่สั่งยาเร่งฮอร์โมนทุเรียนเอาไว้

จากนั้นในเมื่อเธอก็โทรไปถามจาอู๊ด

แต่ว่าจ่าอู๊ดน้องชายบอกไม่ได้สั่งอะไรนะค่ะเนี่ยฮะ

อย่างเงี้ยก็จะจ้างเขามาทำ ค่ะ ไม่สนิทพี่ไม่สนิทกับเขาหรอก อ๋อ
เมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหม โอ้เป็นปีสองปีไม่เคยพูด

เขาเคยมีปัญหากับกับพี่จ่าอู๊ดไหม
นี่นะคะทีนี้ค่ะตัวภรรยาของจ่าอู๊ดนะคะนางเรนูเขาก็ยังบาดเจ็บอยู่
รักษาตัวอยู่ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้าสาว
ของภรรยาจ่าอู๊ดนะคะคุณกฎชพันธ์ เธอก็บอกว่าเธอไปให้ปากคำกับตำรวจที่สภ.แกลง
เพราะว่าตัวนางเรนูที่มีศักดิ์เป็นหลานเนี่ยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลต้องผ่าตัดนิ้วมือค่ะ
ด้านขวาคนร้ายยิงใส่ในรถแล้วเธอยกมือขึ้นมากันกระสุนมันโดนที่มือนะคะ
ต้องผ่าตัด นางกฎชพันธ์บอกว่า ตอนที่เกิดเหตุนะคะ ได้เบาะแส จากคอมเมนต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กของข่าวท้องถิ่นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คือมีเพจข่าวท้องถิ่นเขาก็ไปทำข่าวนี้

บอกแล้วมึงแค่สั่งสอนไม่ต้องเอาให้ตายหรอก

มันมีคนรู้เห็นว่าจะมีเหตุอุกอาจอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเหรอ
ก็ต้องเอาข้อมูลนี้ให้ตำรวจตรวจสอบ
หรือว่าก็แค่มาเม้นไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าทำไมมาเม้นต์แบบนี้

เจอเจอหนึ่งคอมเมนต์ที่เม้นว่า
ก็บอกแล้วให้ไม่ต้องเอาให้ถึงตายก็คือให้แค่สั่งสอน
เราก็เลยเอ๊ะแล้วคนนี้มาเกี่ยวข้องอะไร
ทำไมถึงมาเม้นต์ในลักษณะคือใช้คำพูดแบบนี้

มันรู้ว่าจะมีเหตุการณ์นี้อะไรประมาณเนี้ย
ไม่งั้นก็จะพูดบอกว่าเอาแค่สั่งสอนไม่ให้ถึงตายหรอก
มันก็เป็นคอมเมนต์ที่เรารู้สึกได้
ว่าทำไมมันเกิดขึ้นมันทำไมแปลว่าคนนี้เขารู้อะไรหรือเปล่า
ก็เลยว่าจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ทีนี้ค่ะเธอก็บอกว่าปมก่อเหตุน่าจะเกิดจากในมืด

และปมชู้สาวกับผู้หญิงคนนึง
จ่าอู๊ดกับภรรยาเคยช่วยเหลือดูแล
หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวนางเรนูที่เป็นหลานสาวเนี่ย
ก็ได้สติแล้วก็บอกกับเธอว่าตอนเกิดเหตุในมืด
คนร้ายเนี่ยนะไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรเลย
ก็คือเห็นหน้าชัดชัดว่าในมืดนี่แหละมาก่อเหตุอืม
แล้วจงใจมายิงนางเรนูก่อนนะคะครับ
คือคนร้ายตั้งใจยิงภรรยาจาอู๊ดก่อน แล้วก็ไปยิงจ่าอู๊ด
ก็เลยไม่แน่ใจว่าปมเหตุมันเป็นเรื่องความหึงหวงอะไรหรือเปล่า
อันนี้น้าสาวของนางเรนูภรรยาจ่าอู๊ดเล่าให้ฟัง

ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน

ตัวนางเรนูเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับจาอู๊ดสามีตามปกติ
แต่เขาเคยช่วยเหลือส่งเสียเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะคุณผู้ชม
ขอใช้เป็นนามสมมุติชื่อว่านก

แล้วก็เลี้ยงดูดูแลอนุญาตให้เข้านอกออกในบ้านได้
เด็กสาวคนนี้โต
อายุยี่สิบหกก็ยังเข้าออกที่บ้านอยู่บ่อย
ชอบมาขอเงินให้ช่วยเหลือเวลาเดือดร้อน

ก็มีผู้หญิงมาติดพันธุ์สามีบ่อย

แต่สามีก็ไม่เคยสร้างปัญหานะ
จนล่าสุดสองเดือนก่อน

รับสารภาพกับนางเรนูภรรยาว่า
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้หญิงคนนี้
ที่เคยส่งเสียเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก

เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วไปมีความสัมพันธ์
การกับจ่าอู๊ด แต่เด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่ามาขู่เรียกเงินหลังจากไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจ่าอู๊ดแล้วก็มาหาแล้วก็มาขู่มาขอเงิน ครับ
ส่วนจาอู๊ดผู้เสียชีวิตแก็บในมืดมือปืนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเขาสนิทกันมาก
เขาเป็นเพื่อนรักกันที่สนิทกันก็เพราะว่านางดาภรรยาของในมืดเป็นเพื่อนสมัยเรียนกับจ่าอู๊ด
งงนะคะตามภาพหน้าจอนะคะ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยสนิทกับจ่าอู๊ดผู้เสียชีวิตเคยเรียนด้วยกันไปมาหาสู่กันบ่อย ครับ
เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหรือหึงห่วงเรื่องนี้
ว่าภรรยาตัวเองไปสนิทกับจาอุ๊ด
แต่ว่าคนละเรื่องกับนกนะ

อาจจะดูมืดมืดเนี่ยจะคนละเรื่องกับนก
ทีนี้ค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่ามีคนยุโยงให้มาก่อเหตุอะไรในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
หรือในมืดเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแล้วก็มาลงมือก่อเหตุ
คือพี่แนนบอกว่าผู้หญิงที่สงสัยมีสองคน

อีกหนึ่งคนซึ่งมีปัญหากันอยู่
ซึ่งมีปัญหากับตัวตัว ตัวแฟนเขาแล้วก็ตัวเขาอยู่ แฟนเขา
เหมือนเป็นผู้หญิงที่เป็นเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุ
หรือผู้หญิงบุคคลที่สามที่มีปัญหา เป็นบุคคลที่สาม
เพราะว่าเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก่อนที่จะคืออันนี้เขาลำดับให้ฟังเองว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี้ยก็เหมือนประมาณว่าถามว่าผู้ตายรู้ไหมว่าจะมีเหตุเขาก็เหมือนเคยพูดไปเปรยว่าถ้าเขาโดนยิงตายก็ดูแลลูกดีๆนะก็น่าจะไม่รู้ว่ามีการขู่มีอะไรกันหรือเปล่าแต่ตรงเนี้ยคือคือตัวหลานสาวไม่ไม่รู้ก็ก่อนหน้าเนี้ยประมาณสองเดือนเท่าที่คุยกับหลานนะ เพราะว่าผู้หญิงบุคคลที่สามเนี่ยนะโทรหาผู้หญิงคนนี้ แต่ในการคุยกันเขาไม่รู้ว่าคุยอะไรรู้แต่ว่าคุย
นี่ค่ะก็คือน้าสาวของนางเรนูภรรยาของจ่าอู๊ดเล่าให้ฟังว่ามีอยู่สองเรื่องที่สงสัย
ก็คือเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่านกที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาเลี้ยงดูจนโตเป็นสาวจนอายุ ยี่สิบหก
แล้วมันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจ่าอู๊ดผู้เสียชีวิตแล้วก็มาขู่ขอเงิน
กับเรื่องของภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ที่ไปสนิทกับจ่าอู๊ดผู้เสียชีวิต
แต่เขาสนิทกันเพราะว่าเขาเคยเรียนด้วยกัน

ก็เลยไม่แน่ใจว่าสองเรื่องนี้มันใช่
ปมเหตุที่ทำให้ในมืดมาก่อเหตุนี้หรือเปล่า

ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้กำลังขอออกหมายจับนะคะ
นายวิทูลผ่องผลอายุ

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนข้อหานักนะคะอันนี้
พยายามฆ่าและพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรก็คือเรื่องของการพาอาวุธปืน
ส่วนศพของจ่าอู๊ดอยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ
ส่วนตัวในมืดก็อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องถามแล้วว่าสาเหตุมันคืออะไร
เพราะว่าเห็นหน้าชัดว่าในมืดก่อเหตุจริง
เพราะที่สำคัญก็คือเขาก็ไม่ได้มุ่งมาที่แค่จ่าอู๊ดเพียงคนเดียว

แล้วเหมือนกับตั้งใจยิงภรรยาก่อน